ข่าวแรกไปดูเหตุการณ์ที่มีคนเนี่ยไปแจ้งตำรวจทางหลวงสุราธานีผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าเนี่ยเขาถูกขู่ยิงปืนใส่

ตำรวจสุราธานีนำกำลังบุกเข้าไปปิดล้อมบ้านพักหลังหนึ่งเพื่อเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับนี่เขาเข้าไปมั่วสุมยาเสพติดกันนะฮะใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าข่มขู่คู่อริครับ
โดยบ้านหลังดังกล่าวอยู่ที่บริเวณหน้าวัดสายเพลนะฮะตำบลไพรวาดอำเภอกาญจนดิษฐ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ติดต่อญาติให้ไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เปิดประตู
เนื่องจากผู้ต้องหามีปืนด้วยครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ว่าไม่มีใครเปิดให้เลย
สุดท้ายต้องตัดสินใจแบบนี้คือพังประตูเข้าไปเลย
บุกเข้าไปในบ้านจับกลุ่มตัวได้สองคนครับ
คือนายทิติพงศ์รักเมืองหรือว่าเม่นอายุสามสิบห้าปี
แล้วก็นายศักดิ์ประเสริฐบุตรทหารหรือว่าเบิร์ตอายุยี่สิบแปดปี
พร้อมกับปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกครับ
เขานำไปซุกซ่อนเอาไว้ที่พงหญ้าห่างจากตัวบ้านสักประมาณห้ามร้อยเมตร

นอกจากนี้เนี่ยก็ยังไปยึดยาบ้าได้อีกยี่สิบเมตร
โดยยาบ้าอีกส่วนหนึ่งถูกไปทิ้งไว้โถส้วมแล้ว
เพื่อทำลายหลักฐานแต่ก็ไม่พ้นตาของตำรวจแล้วครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายทิติพงศ์พร้อมกับแฟนสาว
มาจากตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุมราชธานี
พร้อมกับปืนสองกระบอกมาที่บ้านหลังนี้
ไปหานายศักดิ์ประเสริฐตั้งแต่วันที่สิบสองมิถุนายน
พร้อมกับไปมั่วสุมยาเสพติดกันไปเสพยาบ้ากัน
ก่อนจะที่เพื่อนจะกลับบ้านไป
เหลือเพียงผู้ต้องหาสองคนยังคงมั่วสุมยากันอยู่ที่บ้านหลังนี้

จากนั้นนายทิติพงศ์ก็ถือปืนไปตะโกนเรียก
เขาไปเรียกคนหนึ่งเขาชื่อว่านายวาวหน้าวัด
เพราะว่าเคยมีเรื่องส่วนตัวกันมาก่อน
แต่ว่าในวาวไม่ยอมเปิดประตูบ้านให้
ก็เลยใช้ปืนเก้ามมยิงขึ้นฟ้าไปสามนัด

จนกระทั่งมีการแจ้งไปหาตำรวจ
ตำรวจก็นำกำลังบุกเข้าไปจับพร้อมของกลางทั้งหมด
และสุดท้ายก็ต้องถูกนำตัวส่งดำเนินคดีต่อไปครับ